มาดูเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมค่ะเกิดขึ้นที่ย่านเพชรบุรีอโศกตรงทางรถไฟค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่มีการทะเลาะวิวาดกันระหว่างคนขี่รถสองคันนะคะ
แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ก็จบลงได้เพราะว่ารถไฟมาพอดีต่างฝ่ายก็ต่างแยกย้ายกันไปค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่จุดเกิดเหตุเลยคุณผู้ชม คือคุณอาร์มที่เป็นเจ้าของคลิปนี้บอกว่าเมื่อวานที่
เพชรบุรีอโศกตรงทางรถไฟเขาขับรถผ่านพอดีเขาก็เลยถ่ายไว้
สองคนในคลิปทะเลาะกันเพราะปาดหน้ากัน
แล้วก็เนี่ยค่ะชกต่อยกันอยู่สักพัก

ผู้สื่อข่าวไปดูค่ะอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเพชรบุรี

เป็นเส้นทางถนนแล้วก็ทางรถไฟ
ก็เจอกับคุณสรรสมบัติวงศ์นี่แหละค่ะ
เล่าให้ฟังบอกเมื่อวานเขามาตรงจุดรอผู้โดยสาร
ก็หันมองไปตามถนนปกติจู่ผู้ชายคนนึง
ใส่เสื้อวินเหมือนกันแล้วมีภรรยาซ้อนมาด้วย

ตอนนั้นเขาใส่หูฟังอยู่เขาก็ได้ยินไม่ชัด

ก็โดนถามกลับมาอีกว่ามองอะไร
แต่ว่าก็ไม่ใช่คำสุภาพนะคือมีอารมณ์แล้วนะคะ

ผู้ชายคนนั้นถอดเสื้อวินมอเตอร์ไซค์แล้วเดินมา
คุณสลันก็เลยบอกชกไปครั้งหนึ่ง
แล้วผู้ชายคนนั้นก็เอาเหล็กที่อยู่ใต้เบาะ
มาตีสามสี่ครั้งชกกันตัวต่อตัวไม่นาน

แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้แจ้งความอะไร
แล้วหลังจากนี้เขาบอกว่าถ้าคู่กรณีมาหาเรื่องอีก
ก็คงจะต้องเป็นแบบเดิมอีกค่ะ
ก็จะต้องต่อสู้กลับเหมือนกันค่ะ
ผมก็ข้ามมาเฉยๆเขาก็เขาก็มองหน้าผม

แล้วเขาก็บอกผมว่ามีอะไรเปล่า
ล่ะอืม แล้วเขาก็ถอดเสื้อลงมา

สั้นนะครับแต่มันดึงออกมาได้ครับ